เอาล่ะต่อข่าวต่อจากนี้ต้องบอกเลยว่าสำหรับใครที่ชื่นชอบเพลง
มีข่าวดีมาฝากจะเป็นแบบไหนนั้นติดตามได้เลยค่ะ

มาแบบเป็นรูปแบบแบบสุดยอดมากเลยนะฮะ

ร่วมกันจับมือขนทัพศิลปินขึ้นโชว์ร้องเพลง
แบบเพลงต่อเพลงกันเลยทีเดียวนะครับ

ซึ่งทางด้านคอนเสิร์ตนี้นะคะ
ก็จัดขึ้นมาในธีมสุดสร้างสรรค์ที่นำดนตรีมาผสมกับกีฬา
แล้วก็ให้ศิลปินเข้าร่วมแข่งขันประชันความมันกันแบบล้นค่ายค่ะ
มักเกสเทียแล้วก็สิงโตนำโชคมาเจอกับค่าย

ลงสนามแบตเทิลกันในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ก็คือจริงแล้วเราจะมีการแบตเทิล
เรื่องของการเล่นดนตรีด้วย

แล้วก็มีการแข่งกีฬากันด้วย
เพราะว่าอย่างที่บอกว่าวันนี้เรามากันในทีม
ที่บอกว่าการ คอนเสิร์ตเชิงกีฬา
ก็ต้องมีทั้งสองอย่างอะไรแบบนี้ครับ
ก็จะอาจจะมีความพิเศษในการแจมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะ

ของผมนี่รู้สึกจะจับจับคู่กับพี่ตู่ฮะ

บอกเลยว่าเนี่ยครั้งแรก
ผู้ชมเนี่ยได้ความคุ้มค่าแน่นอน
แล้วก็สามารถซื้อ
มีโปรโมชั่น สี่ ฟรี หนึ่ง ด้วยรวมตัวกันมาเป็นทีมนะครับผม
ใครรักค่ายไหนวงไหนก็ใส่สีเสื้อมาเชียร์กันได้

ฟังชื่อทีแรกดิฉันคิดว่ามาแข่งกีฬา

เมื่อกี้ไม่ใช่พี่โจอี้ใช่ไหมฝั่งขวามือเสื้อสีแดง